เอาละครับความมันที่คุณสัมผัสได้ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
สัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง เดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
คู่นี้เป็นมวยเป็นมวยล้างตาครับ
มีเข็มขัดแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เป็นเดิมพันด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นดาวิแมทจังหวัดบุรีลำครับ
มุมแดงรายนี้เจ้าของฉายาน้ำหมึกมรณะ
พี่ชายแท้ของยอดมวยเด็กกิ่งซางเล็กต่อหลักสอง
เขาคือปากกาเหล็กต่อหลักสอง
ขณะที่มุมน้ำเงินครับรายนี้นี่สิทธิ์รักของพี่ตู่ทอแสงเทียนน้อยนะครับ
ว่ากันว่าเป็นนักมวยเข่าที่ตีได้ยันตอนเช้าพระบินทบาทเลย
ช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยครับ
ถามช่อฟ้าก่อน เราเคยชนะมาวันนี้มั่นใจไหมจะย้ำแค้น

มีอาวุธอะไรมาฝากเขาบ้างไฟล์นี้
วันนี้ก็รอดูบนเวทีเลยครับ

เดินเดินเข้าไประวังไปเจอแข้งเขานะจับวงในอะ

ไม่กลัวครับ อ่า อะมาว่าที่ปากกาเหล็กบ้างเราเคยแพ้มาวันนั้นจำได้ดีแน่นอน
มันแค้นขนาดไหนบอกดิ แค้นมากครับ แล้ววันนี้มีอะไรมาประเคนให้เขาบ้าง
ทุกอย่างครับ ทุกอย่างหมัดเท้าเข่าศอกเมื่อเช้าเห็นรถบรรทุกมานี่ของเราเปล่า
เอาขนอาวุธมวยไทยมาเพียบเลย มีอะไรฝากถึงเขาไหม
เต็มที่ครับบนเวทีครับ อ่าบนเวทีเต็มที่ไม่อวมเข่านะ อ้าว
วยคู่นี้นะครับห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับเพราะว่ามีการชิงแชมป์
หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์เส้นแรกของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับอ้าวช่วงนี้ติดตามวิทยา
ชนะ เจ็ดสิบสอง ครั้ง แพ้ สิบแปด ครั้ง ซ้ายค้อน ขวาพายุ บูเสียบเข่า
ชนะ สี่สิบเจ็ด ครั้ง แพ้ ยี่สิบเจ็ด ครั้ง มวยท่าทรหด
ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ชกมาแล้ว เก้าสิบ ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบสอง แพ้ สิบแปด ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์ที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อย
ชื่อสุวัสดิ์ติ่งนางรอง
อายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์

ชนะ สี่สิบเจ็ด แพ้ ยี่สิบเจ็ด ครั้ง

เพชรลำสิงสกสุหายยิมที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
มาฟังผลการให้คะแนนของมวย

กรรมการธนดลอยู่เบิกให้แสนเหลี่ยม สี่สิบแปด และราชสิงห์ สี่สิบแปด
กรรมการอำนาจสายฉลาดให้ฝ่ายแสนเหลี่ยม สี่สิบเก้า ราชสิงห์ สี่สิบแปด

ครับ กรรมการผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับ

ครับมวยคู่นี้นะครับปากกาเหล็กกับ ช่อฟ้านี่เคยต่อยกันมาที่เวทีมวยราชราชดำเนินนะครับ
เมื่อวันพฤหัสที่ สิบเก้า พฤศจิกา ปี ห้าแปด ที่ผ่านมา
ฝ่ายช่อฟ้าเป็นฝ่ายชนะคะแนนมาครับ คู่นี้เป็นไฟล้างตาครับ
ฝ่ายปากกาเหล็กนี่สูง ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ
ส่วนช่อฟ้านี่สูง ร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร ทั้งคู่เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
เป็นศึกดาร์บี้แมตช์ชาวบุรีรัมย์เลยครับ
เป็นแชมป์เส้นแรกครับ โดยวันนี้ครับมีคุณจรูนวณิชาครับ
หรือพี่จุ่นบางระจันให้เกียรติมาเป็นสักขีพยาน
คู่กับคุณจิ้งครับ

อ่า อย่างที่เรียนไปคู่นี้นี่มีความสำคัญสามอย่างหลักๆด้วยกันนะครับ
อย่างแรกคือเป็นการชิงแชมป์เส้นแรกเลยครับ
แล้วก็มวยคู่นี้เป็นศึกแห่งการไล่ล่าแค้นด้วย
น้ำเงินเนี่ยเคยเอาชนะมาที่ราชดำเนิน

แล้วก็มวยคู่นี้นี่เป็นดาบี้แมทจังหวัดบุรีรำนะ
ชัยชนะไม่ไปไหนกับสุบุรีรัมย์แน่นอนนะครับ

รูปร่างช่วงชกนี่สูสีเลยฮะ

ครับแล้วมวยคู่นี้เป็นมวยที่พูดกับทั้งคู่ครับไม่รู้ใครจะคิงเดิน
มวยคู่นี้ต้องชิงเดินต้องมี ชิงเดิน ครับสนุกแน่นอนครับคือไม่รู้ใครแพ้ชนะแต่ว่าสนุกแน่นอนนะ
สไตล์ความชกนะครับ ด้วยความเป็นนักมวยที่มีท่าทรหดเต็มตัวอยู่แล้วนะครับ
แล้ววันนี้โอ้โหช่อฟ้าขนกองเชียร์มาเพียบเลยครับ แล้วแต่ละคนกองเชียร์หน้าตาจิ้มลิ้มทั้งนั้นเลยนะพี่ชัยนะ

ฝ่ายปากกาเหล็กนี่โอ้โหดูเนื้อตัวเดี๋ยวแน่นปักเลยฮะ แข็งแกร่งเลยฮะ อ่า
ไปดูการฟิตซ้อมมาเขาบอกไฟล์นี้ฟิตกว่าไฟล์ที่แล้วที่แพ้มาอีกนะ

พี่ตู่นี่เทรนเต็มที่เต็มถังเลยครับ

บอกไม่บอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวดูเวทีเอา
ครับ ต้องปิดเป็นความลับ เออ

ต้องบอกว่าสมชื่อสมราคาศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ

วันนี้เออแม่มันคู่ขี้สูสีครับ
บรรยากาศในเวทีเนี่ยบอกว่าคึกคักมากๆนะครับ

ยกที่หนึ่งของมวยคู่ชิงแชมป์ครับห้ามกระพริบตานะครับ

ครับแล้วก็ผู้ที่ถอดมงคลให้กับทางด้านช่อฟ้า

นายกสมาคมมวยไทยแห่งประเทศอเมริกานะครับ
นี่วันนี้มาเรียกว่านู่นเลยโอ้โหบินด่วนมาเลย
คู่นี้ถือว่ายกยอดมาจากพี่แอร์ราชดำเนินนะครับ
กางเกงสีน้ำเงินนั้นเคยเอาชนะมาช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อย
วันนี้มาเจอกันที่สนามศึกยอดมวยไทยรัฐครับ

เป็นผู้นำรายการแล้วก็เป็นการเปิดประวัติศาสตร์นะครับ
สำหรับการชิงแชมป์ในศึกยอดมวยไทยรัฐด้วยนะครับ

ปอนด์นะครับขออภัยครับรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับหนึ่งร้อยสามสิบ
ปด ปากกาเหล็กต่อหลักสองแดงน้ำเงินช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อย
ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณแล้วชกเลยดีกว่า
เป็นคู่ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ไทยรัฐทีวีให้ชมกันนะครับ วันนี้มาคู่ถูกเวลาด้วย
แต่ฝ่ายน้ำเงินวันนี้บอกเลยว่าได้เปรียบนิดนึงในเรื่องของกองเชียร์
คือมวยคู่นี้ต่อยในรายการเงินล้านมาโดยตลอด

วันนี้ศึกยอดมวยไทยรัฐนำมาออกทีวีให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมกันนะครับ

ข้อแข็งแรงดีแล้วฟิตซ้อมมาดีทั้งคู่ด้วย
พูดกันง่ายๆว่าค่าตัวนี่ตก สองแสน บาทนะครับ

เส้นแรกวันนี้ยอดมวยไทยรัฐเข็มขัดจะอยู่กับเอวของใคร
โอ้โหแข้งซ้ายหน้าเตะได้แรงเหลือเกินครับ
หรือเปล่าเป็นอาวุธทีเด็ดที่แสงเทียนน้อยบอกวันนี้มีอาวุธลับคือตีนหน้าหรือเปล่า
มวยสมัยใหม่นะครับแม่มวยสองกาดถ้ากาดเดียวกันนี่มีตีนหน้าเข้ามาช่วยนี่ช่วยได้เยอะ
ไม่ต้องห่วงกันพิษสมโอ้โหล็อกแล้วหมุนเลยอย่างนี้นะครับช่อฟ้า
วันนี้เอาจริงเลยเอาจริงเร็วเหลือเกิน
คณะมวยนี่เชื่อถือได้ทั้งคู่
มวยบุรีรำทั้งคู่นะตะโคนชัยกับละหารทรายละหารทรายนี่มาทางสระแก้ว
เรียกว่าจังหวัดเดียวกันนะครับโอ้โหขวาลำตัวเต็มเสียงดังฟังชัดเลยนะครับ มวยคู่นี้มันวัด
ที่การฟิตซ้อม ใคร ยุบใครเหี่ยวเท่านั้นแหละครับ อย่าง เดียวอย่างเดียวอย่างอื่นนี่เท่ากันหมดให้คะแนนสิบเต็มหมด
วันนี้มันแข่งสายหน้าเลยนะเท่าฟ้ามาแข่งสายแบบนี้ก็กลายเป็นย่วงหน่อย
นี่คือยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับ
มวยชิงแชมป์แบบนี้ให้คะแนนเป็นยกด้วยนะครับยกละสิบคะแนนห้ายกก็ห้าสิบนะครับ
เต็มห้าสิบ เป็นเส้นแรกของยอดมวยไทยรัฐนะครับวันนี้เข็มขัดจะอยู่ที่เอวของใครต้องติดตามตามติดกันตลอดนะครับ
ได้รับเกียรติจากคุณจรูญวณิชายหรือว่าพี่จุนบางระจันนะครับอดีตหัวหน้าข่าว หนังสือพิมพ์กีฬาไทยรัฐนะครับให้ เกียรติมาเป็นสักขีพยานเกี่ยวล้มสวยเลยลูกนี้ แม่ สวยงามสวยงามครับกองเชียร์มากันเพียบครับท่อแสงเทียนน้อยแข้งขวาเตะเจอหมัดเจอหมัด เอาแม่ดูมั่นใจทั้งคู่นะ โอ้โห
รับอยู่นะยังไม่ออกเลยนะ แต่ช่อฟ้านี่ แม่เครื่องร้อนเร็วจริงๆ วันนี้มาเน้นหมัดครับ ปากกาเหล็ก
ดูรูปร่างนี่น้ำเงินช่อฟ้านี่จะได้เปรียบนะ หมดยกแล้วจะมีจูบคู่ต่อสู้เหมือนลูกพี่หรือเปล่า
จุมพิษพิฆาตแสงเทียนน้อย โอ้ สวย สวยแข็งแกร่ง โอ้ แข็งแกร่งอีกต่างหาก
ครับมวยคู่เอกของเราวันนี้นะครับผ่านมาเนี่ยยกแรกครับ
ช่อฟ้านี่หัวแข้งซ้ายเข้าไปโอ้โหลำตัวเต็มเต็ม
กองเชียร์เยอะครับ โอ้โหกองเชียร์เยอะเหลือเกิน

เตะไม่พลาดเป้านะเข้าทุกเม็ด แก้ไม่ได้ด้วยครับปากกาเหล็กดู
ษณะแล้วถ้าเหวี่ยงตีนซ้ายมานี่บังไม่อยู่ แล้วเข็น เลย นี่ต้องวัดกันที่
ฝ่ายตั้งรับนะครับนี่ครับแข้งซ้ายหน้าเตะโอ้เจอศอก
วงในพลิกเหลี่ยมตีเข่าขวาโต้คืน
แน่นอนครับ
มันแน่นอนวัดกันที่พละกำลัง
อย่างเดียวเลยครับหน้าหงายไปนิดนึงครับช่อฟ้า
ต้องระวังนิดนึงระวังหมัดกับศอกด้วย
อยู่ที่การคุมเกมแล้วครับมวยช่อฟ้าโดยเฉพาะ
หนึ่งสองสามนี่ทำดีสี่ห้ามันคุมเกมไม่ค่อยอยู่

มันแหมออกอาการลุกลิ่งไปเฉยเลยนะช่อฟ้า
ถ้ายืนระยะได้มวยเงินแสนไม่นานแล้ว
ดูทำลายจังหวะทำลายจังหวะ
ตีนซ้ายมาวันนี้ ช่วงได้
กลับมาเก็บปากกาเหล็กเลยหรือเปล่า
ปากกาเหล็กนี่ในอย่างเดียวแล้วพี่ป่า ยังจะ
ตีไม่ได้เอาต่างฝ่ายต่างเกาะ
เกาะเสม็ดตีกับเกาะสมุย

ไม่เอาแข้งซ้ายหน้านี่อาวุธสำคัญเลย
ทุกเม็ด ลักษณะแบบนี้ไม่บังเลย
มาแทงซ้ายแทงขวาว่าไปเรื่อยครับ

ขยับเดินเลย
โอ้ยนี่ศอกซ้ายหน้านี่อันตรายนะ
ลูกนี้แหละครับหน้าหงายไปหงายมา
ช่อฟ้าน่ากลัวน่าอันตรายจริง
ยกแรกนั้นก็เกือบจะโดนอยู่แล้ว
ต้องระวังนะครับศอกซ้ายหน้าและแข้งขวาเตะ

คืน ไม่ทันในแล้ววงใน

แกร่งทั้งคู่ โอ้ยดูยากเลยแบบนี้

ฝ่ายปากกาเหล็กก็รอจังหวะสับศอกโต้นะครับ
นี่ปั้มตีเข่าในแรก
ครับ โอ้โหนี่สับเข้าไปครับ
ครับ หนักหนักแรงแรงครับ

วันนี้แฟนมวยนี่แน่นสนามกองเชียร์นี่เต็มสนามเลยครับ ครับ

ตลาดบางกะปิชิดซ้ายที่นี่ดังกว่า
แล้วจะมีอย่างนี้ทุกเดือนครับ
มีการชิงแชมป์ทุกเดือนครับ

เพราะฉะนั้นยกนี้พอกรรมการสับมือเท่านั้นเองครับล็อกในตีเลยมันจำกลิ่นตัว
ได้แล้วด้วยคู่นี้ดีกันคนละแบบวันนี้น้ำเงินมาแข็งแรงจริง โอ้โหมาแข็งแรงมาก จับอยู่เลยนะ นี่คือยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณ
ปีกับการเป็นโปรโมเตอร์ไม่เคยทำให้กับบรรดาพี่น้องแฟนมวยผิดหวังครับ

เกมเนี่ย โอ้โหดูหมัดขวา แลกแล้ว
หัวจิตหัวใจนี่ไม่ต้องห่วงครับลาดพร้าวร้อยหนึ่งเกินร้อยทั้งคู่
ไม่ได้ว่ายุบนิดเดียวนี่ แพ้ ทันที ไป เลยและชื่อค่ายแบบนี้
การซ้อมมาแบบนี้ใครหยุดนิดเดียวครับเข้าเพชรทันทีเข็มขัดให้อีกฝ่ายเลย โอ้ลูกนี้สวยครับ โดยเฉพาะลูกยัดไส้นี่ทำได้ดี เริ่ม
เกมตรงนั้นมันอยู่ที่การคุมเกมของเจ้าช่อฟ้านะ ดูลูกยัดไส้ของทางด้านปากกาเหล็กยัดไปเรื่อยครับยัดไปยัดไปเรื่อยอ้าวยุบหรือเปล่า น้ำเงินเคยชนะมานะ หมดยกสองนี่กิ่งซาง ลูกน้องชายนะครับขึ้นมาช่วยนวดแขนให้พี่ชายด้วยปากกาเหล็ก โอ้ตีได้แล้ว นี่ นี่คือยี่
เห็นเลยนะก้นเตี้ยเลยนะลูกเมื่อสักครู่เนี่ย
สับสอกเข้าไปเมาเป็นยุงเมายาเลย
อย่างที่เตือนบอกตั้งแต่ยกแรกแล้วว่าหน้าหงายแบบนี้ต้องระวังศอก
ยกสองก็เจียนอยู่เจียนไปพอยกสามโดนเลย

พอยกสามนี่เปลี่ยนเสริมหรือเปล่า

เออทำท่าจะแย่นะย่นนิดเดียวไม่ได้ต้องเดิน
ยังต้องเดินเตะติดบัง
แทง ล็อก แทง แหลมสวยเลย
ล็อกแบบนี้อันตรายครับน้ำเงินแก้ยังไงช่อฟ้า

นี่มวยเงินแสนมันต่อยกันแบบนี้

ชี้กันไปเบียดกันมาสนุกสนาน

แม่ถ้าบังซ้ายอยู่อย่างเดียวท่อฟ้าเหนื่อยเลยนะ
นี้เตรียมอาวุธเด็ดมาเป็นแข้งซ้ายแต่โดนศอกเข้าไปก้นเตี้ยเลย
บอกว่าอยู่ที่การคุมเกมนะ
ทำดีสี่ห้าคุมเกมไม่ค่อยจะอยู่ในเจ้าช่อฟ้า
พอหน้าหงายแล้วโดนแบบนี้ทุกที
แต่ยังไม่จบนะยังต้องดูกันอีกยาว
พละกำลังเนี่ยสำคัญที่สุด
คู่นี้ตัดสินกันนี่พละกำลัง
ยังตีไม่ถนัดครับลูกนี้ช่อฟ้า
เข็มขัดจะอยู่ที่เอวของใครนะครับ
อยู่บุรีรำก่อนรู้ตอนแรกก่อน เออเตะขวา

ยกที่สาม

คู่เอกของเรานะครับผ่านมาสามยก
ฝ่ายน้ำเงินช่อฟ้านี่โยนเข่าเข้า
โดนปากกาเหล็กหักเหลี่ยมลงไปครับ นี่
ยกที่สี่
เอาละครับเอาติดตามยกที่สี่ครับ
ไปบนเวทีครับสถานการณ์นี่เข้มข้นเลยนะครับหนึ่ง
เกงสีน้ำเงินนี่วางแข้งซ้ายแหมดูแล้ว
สวยสดงดงามพอโดนยกสามโดนศอกสั้นโดนหักล้มเข้าไปสถานการณ์นี่

เมื่อสักครู่นี้คุณอนุมัติมีแฟนมวยท่านหนึ่ง

พาอยู่ตามมาก็บอก ใช่เพราะยกสอง

พละกำลังเหลือเฟือจริงครับไอ้เจ้าปากกาเหล็ก
ตัวเล็กกว่าด้วยนะครับแต่พละกำลังดีจริง

เตะขวามาแล้วโดนคืนมานี่มันลูกหนัก
มันเห็นเลยนะครับอยู่ที่ปากกาเหล็กโหนไม่ลงด้วย
มันทำเห็นมันทำจัด เห็นชัดเจ
นี่คืออาวุธของปากกาเหล็ก หนัก
แต่ว่ายังท้อไม่ได้ครับช่อฟ้ายังต้องเปิดเกมจับยก
ขวาโต้ต้องเดินให้เร็วกว่านี้ด้วยนะครับจับใน
ต้องตีอย่างเดียวครับ

เจอล็อกล็อกล็อกแล้วไม่ดิ้นไม่ได้นะ

วงในไล่ แขน ไล่แขนแล้ว ตีไม่ได้นี่นี่ เก็บ อาวุธจับล็อก ใน

ก็ถือว่าประสบการณ์นี่สูงนะ
แรงด้วยพี่ป่า โอ้โหดูเกมมาถึงตรงนี้ทำท่าหลงทางหลงเพอเลยนะ
ไม่ตกตมอ้าวเฮฮา ว่ายังไงเอา มีลูกนี้ขึ้นมาเจียวอีกแล้ว

ด้วยตีตีมาตีคืน

เยอะต้องเดินให้ เร็วกว่านี้ ยัง ยังยัด อ้าว ขวาเตะ

หักลงไปอีกแล้วช่อฟ้า

แล้วโดนทับไปด้วยมันสองแรงบวกมันทวินแอคชั่นไง

ต้องมวยเป็นแบบมวยไม่มีตาแล้วตอนนี้

ช่อฟ้า นี่ไง นี่ไง ไปอีก แล้ว

ต้องเดินต้องเดินให้เร็วกว่านี้ด้วย
ขยับผิดจังหวะก็โดนขวา ต้องสมกับได้เป็นแชมเปี้ยนนะมันต่อยกันอย่างนี้มันประทับใจเร้าใจนะครับ

ว่าไปเรื่อยล็อกล็อกแล้วมันพลิกเหลี่ยมแม่มันแข็งแรง
เกิน จะปากกา เหล็ก แข็งแรงโอ้โหปากกาเหล็กก็มันปากกาพลาสติกที่ไหนปากกาเหล็กอะพี่ฟ้า

ยังเดินต่อนะพยายามต่อครับช่อฟ้า

อ้าว

หมดยกเลยหมดยกเลย หมดยกที่สี่

แข้งโดนหักล้มอีก
แฟนบอกว่าวันนี้ช่อฟ้าดูไม่กระชุ่มกระชวยเลย
ของเรานี่มวยระดับเรือนแสนต่อยกัน ดูเด็มันทุกยกครับ อ่า
ค่าตัวเรือนแสนต่อยรายการเงินล้านมาแล้วนะครับ

ยกที่ห้ายกสุดท้ายแล้วมีเวลาอีกสามนาที
สำหรับนักมวยทั้งคู่ช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยน้ำเงิน
เปิดเกมครับปากกาเหล็กนี่รอจังหวะสองเกี่ยวล้มลงไปอีกแล้ว

ความมันความสนุกของมวยเงินแสน
ยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบัน

อยู่ที่กรรมการแล้วครับของเวทีราชดำเนินสบายใจได้
มัดขวาเตะแข้งขวาตัดเอาเกี่ยวลงไม่ลงลงไม่ลง

ล็อกแบบนี้มันมันไม่ได้อะไรแต่มันได้เหลี่ยมไงพี่ป่า
ลูกนี้ล็อกใต้ปีกจับเลยปากกาเหล็ก
เข็มขัดเส้นนี้อยู่บุรีรำแน่นอนท่านผู้ชมครับ
ยังไม่หมดยกสุดท้ายอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่จับแบบนี้

ตีไม่ได้ กรรมการต้องแยก ตีไม่ได้ครับตีเอาเหลี่ยม

โดนแข้งขวาไหมโอ แข้งข้ วา

ว่าเหล็กนี่โต้รอจังหวะสองแล้วตอนนี้
ช่อฟ้าทันหรือเปล่ามีหมัดขวาเข่าขวา
ล็อกล็อกล็อกของคอย

ล็อกแล้วไม่ตีสถานการณ์นี่จะจะจะเหนื่อยนะ

ตีขวาตีมันเบาเบาเบา
เด้งไปเด้งไปเรื่อย

เดินเข้าไปเกี่ยวข้าว

ให้คะแนนสามคนนะท่านผู้ชมผู้นำรายการ
ในวันนี้ครับมีสินชัยจุลวงอารมณ์ธนาจันทร์

รัตนภัยวงศ์ช่วงปลายยกและอีกหนึ่งนาที

แม่ต้นหนึ่งสองนี่ดูอาวุธน่ากลัวเลยเนาะตีนซ้ายนะพี่ปาก
ความสนุกความมันของยอดมวยไทยรัฐที่ตรงนี้ครับทุกวันเสาร์
พอยกสามไปโดนศอกสั้นเข้าไปทีเดียวก้นเตี้ยเข้าไปนี่
เกมมันเปลี่ยนสถานการณ์ตลอดครับเปลี่ยนเสิร์ฟกันตลอด
ดูสองยกหน้าเข้ายกสามมาทำท่าเน่าเลยเจ้าช่อ
แต่ว่ายกหน้าเข้ายกสามออกไม่ทันนะนี่

เดินรีบเลยเน้นหมัดเลยนะครับช่อฟ้า

เกี่ยวลงไม่ลงไม่มันแข็งแรงเหลือเกินนะ
โอ้โหต่อหลักสองนี่เหลือกินเหลือใช้จริงครับพละกำลัง

หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือสิบสองวินาทีครับยกสุดท้ายแล้ว
โดย เฉพาะ ยอดมวยไทยรัฐนี่เราจะมีการชิงแชมป์ทุกทุกเดือนนะครับ ปากกา เหล็กอ่า
เส้น นี่ ลงล่างตลอดนะครับ

เดี๋ยวจะมีการประกาศคะแนนนะครับคู่นี้
การมอบเข็มขัดกันวันนี้บนเวที
คู่นี้ชกกันในรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์
แต่ชกกันจริงๆ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์นะครับ
แดงปากกาเหล็กต่อหลักสองน้ำเงินช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อย
คู่นี้บิ๊กแอนและราชดำเนินเคยชกกันมาครั้งหนึ่ง

คู่นี้ต้องมีการรวมคะแนนด้วย
ให้คะแนนสามคนนะครับกรรมการนั้นประกอบไปด้วย
สินชัยจุลวงศ์นรงธนจันทร์แล้วก็ชุมพลอินตายศนะครับ
ต่างคนต่างมั่นใจผู้ชนะมีเพียงคนเดียวครับ
ท่านผู้ชมถ้าไม่เสมอนะครับปรัชญาของการแข่งขัน
ต้องรอดูการประกาศคะแนนก่อนนะครับ
ตอนนี้กรรมการสมาธิจันทคร้อยประธานฝ่ายเทคนิคนะครับ

คุณผู้ชมทางบ้านได้รับทราบนะครับว่าผู้ชนะเข็มขัดเส้นนี้อยู่ที่เอวของใครนะครับ
ละหารทรายหรือประโคนชัยเท่านั้นเอง

เดี๋ยวรอผลการรวมคะแนนของกรรมการนะครับ
โดยมีกรรมการเทคนิคสมัครจันทคอยนะครับ
คุณเอกจะประกาศคะแนนนะครับ

ทีมกองเชียร์ของ ช่อฟ้า
อืม เอาละครับ
ช่วงวินาทีแห่งการรอคอยของทุกท่านนะครับ

ตอนนี้อยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
กรรมการสินชัยจุลวงครับ
ให้แดง สี่สิบเก้า น้ำเงิน สี่สิบแปด ครับ
กรรมการณรงค์ธนาจันทร์นะครับ
ให้แดง สี่สิบเก้า น้ำเงิน สี่
ขณะที่กรรมการชุมพลอินตยศ
ให้แดง สี่สิบเก้า น้ำเงิน
แล้วครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยเคยแพ้มาที่

ร่วมกันมอบเข็มขัดก็พร้อมบนเวทีแล้วนะครับ
ก็นำโดยอาจารย์ชัยสิริสุทธิ์นะครับ

คุณณัฐนนท์ดนัยพิริยะนะครับผู้อำนวยการฝ่ายออกอากาศสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีนะครับ
เป็นผู้ที่จะคาดเข็มขัดให้กับแชมป์ของเราครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับปากกาเหล็กต่อหลักสอง
โอ้โหบรรยากาศชื่นมื้นมากนะครับ

อันนี้เป็นเข็มขัดเส้นแรกของศึกยอดมวยไทยรัฐครับ

ให้ทางพี่สื่อมวลชนได้เก็บภาพนะครับ

อะเดี๋ยวช่วงนี้ไป พักโฆษณาสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ
ช่วงหน้ากลับมาตามต่อช่วงสุดท้ายของศึกยอดมวยไทยรัฐครับ